มาร่วมกันทำพิธีจับปอบ
ถึงกับปิดหมู่บ้านจับปอบ

เขียนป้ายเลยบอกว่าขออภัยในความไม่สะดวก
ถูกต้องนะฮะเพราะว่าตามความเชื่อเนี่ย

จนกว่าจะทำพิธีกันเสร็จนี่ครับป้าย
ชั่วคราวทำพิธีจับปอบ
ถามว่าทำไมต้องทำพิธีจับปอบ
ถึงขั้นปิดหมู่บ้านไล่จับปอบ

ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนแล้วนะ

ลักษณะท่าทางเหมือนกับถูกปอบเข้าสิง

ที่มาเนี่ยคือมี
มีคนแก่คนเท่าอยู่คนหนึ่งในหมู่บ้านเนี่ย

อะไรที่เป็นเลือดดิบนะ

จนกระทั่งมาทำพิธีจับปอบอะไรให้
เพราะว่าคิดว่าเออสงสัยปอบเข้าสิงหรือเปล่า

พอมาทำพิธีไล่ปอบจากตัวแกไปเนี่ย
เออแกตาย พอแกตาย
ปรากฏว่าเอ้า มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งในหมู่บ้านหญิงชราอายุเจ็ดสิบกว่า
เสียชีวิตลงอีก นะแล้วลักษณะท่าทางเนี่ย อ้าว
หลังจากเสียชีวิตไปแล้วมีคนไปหาปลาหากบช่วงกลางคืน
ก็ไปเจอหญิงชราหน้าตาลักษณะแบบนี้
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นปอบไม่ปอบอะไรยังไง
แต่ว่าเพื่อความสบายใจก็เลยนัดกันทำพิธีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โดยนิมนต์พระมานะฮะนิมนต์พระมาทั้งหมดเนี่ย
รูปด้วยกันนะครับเพื่อมาช่วยทำพิธีไล่ปอบ
ค่ะ เดี๋ยวดูนะครับว่าที่มาทำพิธีกรรมในการจับปอบกันเนี่ย
มีพระพระสงฆ์แปดรูปนะมีร่างทรงเสียงคล่องสองคน
ชาวบ้านอีกสองร้อยกว่าคนนะครับเดี๋ยวเอาดูตรงความหมายของเซียงข้องก่อน
ความหมายของเสียงคล่องเนี่ยหมายถึงการปัดเป่าขับไล่สิ่งชั่วร้าย
ให้ออกไปจากหมู่บ้านนะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวอีสาน
ตามความเชื่อลักษณะแบบนี้นะฮะนี่คือเสียงคล่องนะครับ
พอเขาจับปอบได้เนี่ยเขาก็จะใส่ไปตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับค่ะ
ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยนะอุปกรณ์ต่างในการจับปอบในการขังปอบ
ถ้าจับได้นะครับเชื่อว่าท่านผู้ชมก็ติดตามข้อมูลข่าวสารมาเนี่ย
อาจจะเคยผ่านตามมาบ้าง แบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะ
ลักษณะของอุปกรณ์สำหรับการกักขังผีปอบที่จับได้นะ
จะมีกระบอกไม้ไผ่แล้วมีผ้ายันสำหรับปิดปากกระบอกเอาไว้
ไม่ให้ปอบหนี เป็นที่กักขังดวงวิญญาณของผีปอบ
ค่ะ ก่อนจะเอาไปทำพิธีเผาส่งดวงวิญญาณนะฮะ
นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเขาบอกว่าต้องทำแล้วล่ะนะ
เพราะว่ามันเกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้นนะครับ
ก็หญิงชะลาในหมู่บ้านอายุเจ็ดสิบสองเสียชีวิตต้นเดือนพฤศจิกายน
แล้วยังมีคนไปเจอลักษณะเหมือนกับ วิญญาณของหญิงชราคนนี้
ใช่ ยังไงแล้วล่ะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นปอบที่ ที่ยังหาคนเข้าสิงไม่ได้หรือเปล่า
เพราะบางคนเนี่ยเหมือนกับถูกเข้าสิง
พอมาทำพิธีไล่ปอบแกก็เสียชีวิตไปอย่างนี้นะครับ
ช่วงเช้าวันนี้ชาวบ้านช่วยกันเอาสายสินไปโยงรอบหมู่บ้านด้วยนะครับ
แล้วก็เตรียมชุดเครื่องเส้นไหว้ต่าง
เพื่อทำพิธีขับไล่วิญญาณ
หินทรายย่าคาถักต้นหมากต้นมะพร้าวต้นกล้วยต้นอ้อย
ปลาไหลเต่าปลาเข้าตอก

แหมสาธยายไม่ไหวนะคือเยอะมากนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยเอาไปจัดไว้บนสารเพียงตา
แล้วก็ปักแก่นคูณลงอัคระไว้ทั้งสี่ทิศของหมู่บ้าน
รวมทั้งบริเวณสารกลางบ้านที่ใช้ประกอบพิธีด้วย
นี่ฮะเขาทำกันทั้งหมู่บ้านจริงนะ
ก็มากันทั้งหมู่บ้านเลยชาวบ้านสองร้อยกว่าคนอะ

ปิดพื้นที่ปิดทางเข้าทางออกขออภัยในความไม่สะดวกกันไว้
นี่คือเครื่องเส้นไหว้ต่างสำหรับการขับไล่ปอบนะครับ
พอทำพิธีลงอัคระทั้งสี่ทิศของหมู่บ้านแล้วนะครับ
รวมทั้งสารกลางบ้านด้วยนะฮะ
เพื่ออัญเชิญดวงวิญญาณของผีปู่ย่าตายายสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ ในหมู่บ้านสี่ทิศแม่นบ่ครับ
มาช่วยกันสกัดกั้นไม่ให้ดวงวิญญาณชั่วร้าย
หรือว่าผีปอบเนี่ยหนีจากหมู่บ้านจะได้ไล่จับกันให้หมด

ซึ่งการทำพิธีนี่นะคะพระสงฆ์แปดรูป
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามพบเลยนะคะ

เป่าขับไล่จับดวงวิญญาณชั่วร้ายออกจากหมู่บ้าน
แล้วก็ทำพิธีเสี่ยงทายหาร่างทรงเสียงคล่องค่ะ

มันจะเป็นข้องที่ใช้ใส่ปลาเวลาชาวบ้านออกหาปลานี่แหละ
แต่เวลาเอามาทำพิธีแบบนี้เนี่ย
คือการปัดเป่าขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากหมู่บ้าน
ก็เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวอีสาน
ที่ใช้จับผีร้ายมาใส่ในห้องที่ผ่านการทำพิธีแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาดูการเสี่ยงทายหาเสียงคล่องทีละคู่ก่อนละกัน
พาคุณผู้ชมไปดูการเสี่ยงทายคู่แรกเลยค่ะ ยับออกจากน้อยว่ามันสิตีหัวเดี๋ยว รับตา รับตาตาตาเหี้ย โอจุติมัน รับตา ยสัสสิโนโมทะอภิกมง เรียกนังสมิติงวันนังทคีนันจะพุทธาปิตัสสะบะหะโวยินทังอามามาปรายติ
นี่ค่ะอันนี้คือการเสี่ยงทายเสียงคล่องคู่แรก
คือจะให้เสียงคล่องเข้าร่างของผู้ชายสองคนนี้
ที่จับเชียงคล่องอยู่สองข้างฝั่งเนี่ยค่ะ

ถูกต้องลองดูคู่ที่สองสิคะ
ตาปิตัสสะบะหะโวยิน เงินบ่ทองบ่คำบ่แก้วบ่พลอยบ่เพชรบ่เงินบ่แก้วสู้พยาดาเจ้าทั้งหลายจงรักษาในพวกมาสมบัติผู้นี้เป็นข้าวเป็นวัด

ดูลักษณะคือเหมือนเขาไม่สัมพันธ์กัน

ทีนี้ลองดูผู้หญิงบ้างไหมคะ

อันนี้เสียงคล่องไม่เข้านะคะ คู่นี้บ้าง

มันโต วัน วันนะ
เตโนโตโตเตโนโตนะโมโตโนโตโนโนนะโมโนโตโตโนโตโตโนโนโตโนโน

หาเสียงห้องไปจับ ปอบไปจับ

ยุ่งแล้วทีนี้นี่นะครับทุกผู้ชมครับ พอผีปอบเข้าสิงร่างผู้หญิงคนนี้เนี่ย
คือไหนก็มาสิงร่างแล้วอะ
ในพิธีเขาเลยเอางั้นก็คุยดูเลยละกัน
คุยกันซะหน่อยจะเอาอะไรเป็นใครมาจากไหนล่ะเรา
คือที่เขาทำพิธีกันเนี่ยอยู่ที่อุดรธานีนะฮะ
ทางภาคอีสานทางภาคอีสานนะครับที่บ้านโคกน้อยนะครับ
แต่พอมีการพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้
มีการโต้ตอบกับพระกับชาวบ้านเนี่ย
พระสงฆ์ที่ท่านมาทำพิธีท่านก็ถามชื่อ

วิญญาณปอบที่มาสิงร่างผู้หญิงคนนี้

คนก็เลยชาวบ้านก็งงกันใหญ่นะครับทุกผู้ชมครับ
ตัว แม่นอีหลีติ ฮะ จ้า หมอลำสิบเก้าตัวเจ็ดสิบแปดปีแล้ว เนี่ย ถ้าว่าเป็นโดนแท้ เจ็ดสิบแปดแล้วเนี่ย มันมาลอยลอยมาจังไง
หมูอยู่ไสเดี๋ยวนี้ ฮะ หมูอยู่ไส เพี้ยนอยู่ แถวบ้านโคกน้อยนี่แหละ เพื่อนอยู่นี่แหละ ใกล้ๆนี่ว่า
ไม่มีมีแต่มาทางไกล

เดี๋ยวนี้กำลังจะไป
ไปไสบ่ให้ไปดอก เขากันไว้เบิดแล้ว

เกิดไหม ไป ไปฮะ
ว่า
มาว่าก็ได้กันฟ้าพระเนี่ยองค์เจ้าทรงหาโยโย่อุปาพุโตมายังยังอุปาพุต

กูก็เลยกำเริบ
งเสียตายตายไป

โอ้ย
มาเลย

นี่ฮะพอพระท่านทำพิธีไล่ปอบจับปอบเข้าสู่กระบอกไม้ไผ่นี่

แกก็หงายหลังล้มพับไปเลย
ตอนที่กรี๊ดอยู่แล้วก็เหมือนกับเอาปอบออกมาแล้วนะครับ
สรุปแล้วหญิงคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ที่มีลักษณะเหมือนกับผีปอบเข้าสิงร่าง

แต่ว่าคนในพื้นที่คนในท้องที่เนี่ย
เขาเชื่อทางนี้ว่าต้องทำพิธีนี้

พูดเป็นภาษากลางนะ

แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยชื่อลอย

มาจากทางฝั่งทิศเหนือ

มากันกี่ตัวบอกมาสิบเก้าตัว

ตายแล้วนี่ต้องไล่จับกันทั่วหมู่บ้านเลย

ถามทำไมพูดภาษากลางก็บอกอ้าวก็คนไทยแล้วก็

ตกลงเนี่ยมีสิบเก้าตัว
วันนี้เขาไล่จับกันนะครับทุกผู้ชมครับ

พอดึงวิญญาณผีป่อจากร่างเนี่ย
ใส่กระบอกไม้ไผ่ลง อัคระเนี่ยก็

ก็ดูไม่ได้กลัวผีปอบเท่าไหร่นะตอน
พูดคุยกันมีความบูลลี่ผีปอบเบาเหมือนกันนะ

ภาษากลางทำไมสำเนียงกลาง
เพราะปกติต้องพูดสำเนียงถิ่นทางอีสาน
นะครับท่านผู้ชมครับทางพระก็สวดน้ำสวดมนต์ให้
เอาผ้ายันมาวางคลุมศีรษะ

หลังจากนั้นก็ต้องไปว่ากันต่อ

เกี่ยวกับเรื่องของพิธีการจับผีปอบทั้งหมู่บ้านทั่วหมู่บ้าน

หัวหน้าปอบบอกแล้วว่ามากันสิบเก้าตัวต้องไล่ตามแล้วล่ะ
ซึ่งเสียงคล่องที่เมื่อกี้ทำพิธีกันไป
สุดท้ายแล้วได้มาสามคนนะคะ
คนแรกก็คือคู่ที่สองที่ทำการเสี่ยงทายที่ดูไปแล้ว
แล้วก็อีกคนนึงคือคู่ที่สามที่เป็นผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงิน
ที่บอกว่าเสียงคล่องเข้าเขาคนเดียวส่วนชายเสื้อเหลืองเนี่ยไม่ได้เข้า

ถูกต้องอุปกรณ์ในการกักขังผีปอบก็คือ
กระบอกไม้ไผ่แล้วก็ผ้ายันสำหรับปิดปากกระบอก

ซึ่งเขาเชื่อกันว่าไอ้ปากกระบอกไม้ไผ่กับผ้ายันเนี่ยนะ
กักขังดวงวิญญาณผีปอบได้
เพราะพระสงฆ์ทำพิธีลงอัคระไว้แล้ว

ชาวบ้านก็ปรบมือยินดีส่งเสียงเชียร์ร้อง

ร่างทรงเสียงคล่องลุกขึ้นเดิน
วิ่งไปรอบหมู่บ้านเพื่อจับผีปอบเข้ากระบอกไม้ไผ่ค่ะ
เขาบอกออกไปครั้งแรกจับปอบได้ที่ล้อรถ
ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีประจำอุดรธานี

ใส่รถไทยรัฐทีวีเลยมาเนี่ย
นี่นะฮะรถของเราคือสีดำคันนี้

มันไปแอบอยู่ที่ล้อรถคุณภาคภูมิ
แล้วก็ไปถามพระที่ทำพิธี
ว่ายังไงเนี่ยผีปอบไปอยู่ใต้ล้อรถได้ด้วยเหรอ

เป็นชาวบ้านที่หมู่บ้านนั้นใช่ไหมใช่ไหมชาวบ้านพูดแบบนี้เลยว่ามันเตรียมจะออกจากหมู่บ้าน

เกาะล้อเกาะล้อไปจริงเข้าไปนั่งในรถก็ได้มั้ง
แต่เอาเป็นว่าเคราะห์ดีเสียงคล่องไปเจอตัวซะก่อน
ตรงนี้จับได้ ครับ จับได้ค่ะ
ทีนี้ส่วนชายเสื้อน้ำเงินที่ว่าเสียงคล่องเข้าคนเดียวลุยเดี่ยวเลยนะ
เสียงคล่องไปจับปอบจับได้เหมือนกันนะ

เห็นไหมคะเห็นไหมคะลงไปแล้ว
ตอนนี้กำลังจับปอบอยู่นะฮะ

เมื่อกี้เจอล้อรถใช่ไหมอันนี้อยู่ตรงไหนตรงพื้นเหรอ

ตามพิธีตามความเชื่อของพิธีที่เขาทำ

ตรงนี้เขาจะไปเร็วหน่อยบางจุดก็ไปเร็วไปช้า
ใช่แล้วแต่ค่ะบางทีเจอก็วิ่งไปจับเลยอะไรแบบนั้น
แต่ก็บอกว่าเป็นร่างที่เซียงคล่องเข้าไปแล้วนะ
แล้วก็วิ่งตามหาปอบแล้วก็จะเอากระบอกเนี่ยค่ะ
ไปจ่อไว้แล้วก็เหมือนใช้ผ้ายานโกยผีปอบ

ก็เลยต้องก้มลงไปต่ำตรงนี้คือตะครุบไว้ละ
แล้วก็จะเอากระบ่งกระบอกที่มีผ้ายันเนี่ย

ใช่ค่ะซึ่งบรรยากาศก็เป็นแบบนี้ค่ะ
สรุปแล้วจับได้ครบทั้งสิบเก้าตัวนะคะ
พอเอาผีปอบเข้ากระบอกไม้ไผ่แล้วเดี๋ยวเขาจะทำพิธีเผา
เพื่อส่งดวงวิญญาณให้ไปเกิดในพบภูมิใหม่ทั้งสิบเก้าตัวเลย
ครับท่านผู้ชมครับ

นะฮะสิบเก้าตัวที่จับได้วันนี้เนี่ยผู้ใหญ่ขาวหารินสไหลนะครับผู้ใหญ่บ้านโคกน้อยนะครับ
บอกว่าที่มาของการจัดพิธีจับปอบในครั้งนี้
ก็คือลูกสาวของหญิงชราวัยเจ็ดสิบสองปีที่เสียชีวิต
ค่ะ มาเล่าให้ฟังนะท่านผู้ชมครับผู้ใหญ่บ้านบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
บอกว่าเมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
แม่ของเธอนะครับ ได้ไปเรียนวิชาสมุนไพรรักษามะเร็งผิวหนัง
นี่ตามคำบอกเล่าของลูกสาวของผู้ที่เสียชีวิตไปนะฮะ ค่ะ
แม่เนี่ยยี่สิบปีก่อนเนี่ยก่อนจะเสียชีวิตตอนอายุเจ็ดสิบสองเนี่ย
ไปเรียนวิชาสมุนไพรรักษาโรคมะเร็งผิวหนังจากหญิงชราในหมู่บ้านเชียงหวาง
แต่ต้องเรียนวิชาคุณสัยหรือว่ามนต์ดำประกอบควบคู่ไปด้วย ค่ะ
ตอนนั้นแม่ก็ตกลงรับคุณสัยเข้าบ้าน อ่า
จากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นหมอรักษาชาวบ้านมาตลอดคนป่วยก็มารักษา
จนอาการหายดีหลายคนค่ะต่อมาเมื่อสองปีก่อน
ผู้หญิงชะลาคนนี้นะครับก็ล้มป่วยเองนะ
ป่วยจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกไม่สามารถไปไหนมาไหนได้
แล้วก็เลยทำให้ไม่ได้เส้นไหว้คุณสัยที่รับมาบูชา อืม
ทำให้คุณสัยเนี่ยมันเกาะกินตัวเองจนร่างกายสู้ผอม
อันนี้ลูกสาวเขาบอกค่ะทีนี้เนี่ยแม่ก็อยากกินแต่ของดิบ
ลาบก้อยอะไรสดสดอะไรพวกเนี้ยนะครับ อืม
ตาเนี่ยแบบโอ้โหเวลามองมาเนี่ยในตาจ้องมองคนเหมือนกับ
เหมือนกับไม่ได้ป่วย แต่ร่างกายนี่สู้มากนะครับ ค่ะ
จากนั้นแม่ก็เสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แต่เธอบอกว่าคาดว่าวิญญาณผีปอบที่อยู่กับคุณสัยที่แม่รับมาบูชา
พอแม่ตาย มันก็ออกจากร่างไง ทีนี้ต้องหาร่างอยู่ อ่า อ๋อ ค่ะ
ไม่มีก็เป็นวิญญาณพเนจรเที่ยวหาเที่ยวหลอกหลอน
เที่ยวเข้าฝันคนในหมู่บ้านไปเรื่อยที่บ้านโคกน้อยเนี่ย
อุดรธานีเนี่ยมีชาวบ้านบางคนไปจับปลา
ไปหากบช่วงกลางคืนนะครับไปจับปลาไปจับกบนะครับ
ไปเจอหญิงชราที่มีหน้าตาน่ากลัวแล้วก็เลยเชื่อว่านี่คือผีปอบ
อาศัยในร่างของหญิงชราที่เพิ่งเสียชีวิตออกมาหากินออกมาหลอกชาวบ้าน
เนื่องจากไม่มีร่างคนให้สิงสถิต ก็เลยเป็นที่มาของการทำพิธีไล่จับปอบในวันนี้
มันก็เลยมาเฮ็ดทำพิธีทำพิธีแล้วก็นอนอยู่นั่นน่ะตามืดมองมองตาใส
พิธีที่เกิดขึ้นนะครับเอาเป็นว่าทางชาวบ้านเขาก็ทำพิธีกันเรียบร้อยนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะบรรยากาศหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเย็นวันนี้
พระทงพระอาทิตย์ก็สวยใช่นี่เห็นไหมฮะทีนี้ก็มา สงบสุขกันแล้วล่ะ
อ่าทำไร่ทำสวนอยู่บ้าน เด็กเด็กก็ขี่จักรยานเล่นกันตามปกติแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าที่จริงแล้วเมื่อวานเนี่ยตอนทำพิธีกันเนี่ย
มันก็มีอุปสรรคอยู่นะครั้งสองครั้งแต่ก็สามารถร่วมมือร่วมใจกัน
จนสามารถทำพิธีสำเร็จได้นะครับตอนนี้ก็สบายใจขึ้น
ทุกคนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วนะฮะหลังจากที่หวาดกลัวกันมานาน
ค่ะนะอ้าวก็เป็นความเชื่อของผู้คนในพื้นที่นะครับ
ก็ทำเพื่อความสบายใจสร้างขวัญกำลังใจ นะแต่ในมุมนึงเนี่ย ใช่ค่ะ
ทางหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยท่านที่อยู่ในพื้นที่ต่าง
ถ้ามีอาการสู้ผอมอ่อนแออ่อนแรงต่างเนี่ย
ยังไงลูกหลานก็พาคนเท่าคนแก่ไปหาคุณหมอก่อน ใช่ค่ะ
หมอก่อนอันดับแรกเลยเพราะบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของร่างกายภายในก็ได้